คุณผู้ชมดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีกันหน่อยนะคะ
ผู้ชายอายุสักประมาณยี่สิบเจ็ดปีบุกเข้าไปในวัดถ้ำเขาปูน

ไปทำร้ายร่างกายพระบวชใหม่เพิ่งบวชได้สิบวัน

ก็ไปทำร้ายคนชื่อตั้มด้วยปรากฏว่าก็ได้รับบาดเจ็บทั้งคู่นะคะซึ่งพระบวชใหม่เนี่ยกับนายตั้มเนี่ยก็เป็นพี่น้องกัน
เนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะสักประมาณสามทุ่มครึ่งตำรวจโรงพักเมืองกาญจนบุรี
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ลงพื้นที่
ไปที่จุดเกิดเหตุก็คือภายในวัดถ้ำเขาปูน
พอไปตรวจสอบไปพบพระลูกวัดชื่อว่าพระตาม
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนายพานุพัฒน์ คงสาลี
หรือว่าตั้มอายุยี่สิบเก้าปีทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บ
นะคะเพราะว่าถูกชกต่อย
ไปสอบถามพระตามซึ่งเป็นพระลูกวัดของวัดดังกล่าว
เล่าว่าขณะที่ตัวท่านเองอยู่บนกุฏิได้มีผู้ชายคนหนึ่ง
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายจักริดเสงจีนหรือว่านายเอิร์ทอายุยี่สิบเจ็ดปี
ขี่มอเตอร์ไซค์คือแต่งท่อเสียงดังมาที่วัด
ลักษณะคือตอนมาเนี่ยคล้ายกับว่าเหมือนคนเมาสุราค่ะ
มาถามหาคนชื่อตั้ม ซึ่งเป็นพี่ชายของพระบวชใหม่ได้สิบวัน
ก็เลยพาไปพบ แต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็คือในเอิร์ธกับพระบวชใหม่
ก็คือพระตามเนี่ยเขามีการโต้เถียงกัน
หลังจากนั้นก็เลยเกิดการชกต่อยกันขึ้น
คือนายเอิร์ทเนี่ยมาชกพระตามแล้วก็ไปชกเข้ากับนายตั้ม
จนกระทั่งจนกระทั่งทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้รับบาดเจ็บมีเลือดสาดกระจายเต็มพื้นเลยนะคะ
จากคนที่จะได้รับบาดเจ็บแล้วข้าวของเองก็ได้รับความเสียหายค่ะ
ทีนี้เนี่ย ด้านในตั้มเนี่ยบอกแบบนี้นะคะบอกว่า

คนที่บอกว่าเข้ามาในวัดแล้วก็มาทำร้ายร่างกายเนี่ยตั้มบอกแบบนี้นะคะว่า
ไม่ได้รู้จักกับนายเอิร์ทเป็นการส่วนตัวแต่มีเพื่อนที่ชื่อรุ่ง
ที่มีเรื่องส่วนตัวกันมาก่อนกับนายเอิร์ท
ว่าจริงแล้วจะมาตามหารุ่งนั่นแหละแต่ไม่พบก็เลยบุกเข้ามาหาตั้ม

ผมไม่เคยมีเรื่องอะไรกับเขาครับแค่ว่า ผมเคยขับ ผ่านหน้าบ้านเขา
เพราะว่าบ้านผมอยู่ อ๋อ
ครับรู้รู้จักเขาไหมว่าคนนี้เป็นคนคนที่มาก่อเรื่องนี้เป็นใครรู้จักเขาไหมครับ
ก็รู้จักครับก็เคยรู้จักกันมา
เขาชื่อชื่ออะไรเขารู้จักชื่อเล่นชื่ออะไร

ชื่อเอิร์ธอะนะที่เคยเป็นข่าวดังอยู่อะนะ
ผมก็คงไม่คิดว่าเขาจะมา ก่อความวุ่นวายอะไรผมผมก็เดินมาอยู่กับพระทุกวันนะครับ
ครับแล้วโดนทำร้ายที่ตรงไหนบ้างฮะ

หลังจากนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวเนี่ยก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลไปสอบถามข้อเท็จจริงกับนายเอิร์ธ
คือนายเอิร์ทเองก็ได้รับบาดเจ็บนะคะแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยเข้าไปทำร้ายร่างกายพระแล้วก็พี่ชายพระ

นักข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลเลยค่ะแต่ก็ไม่พบตัวในเอิร์ธนะคะเบื้องต้นทราบแบบนี้คือในเอิร์ธเนี่ยบาดเจ็บที่ศีรษะต้องเย็บเจ็ดเข็มนะคะ
จนกระทั่งช่วงสายคือนักข่าวไปช่วงเช้าช่วงสายเนี่ยนายเอิร์ธติดต่อกลับมาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยถูกรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาเปิดเผยรายละเอียดกับผู้สื่อข่าวแต่ณจนถึงตอนนี้ที่เราอ่านข่าวอยู่เนี่ย นายเอิร์ธก็ยังไม่ติดต่อกลับมาที่ผู้สื่อข่าวเลยนะคะ ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็ไปตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วนะคะแล้วก็จะติดตามจับกุมตัวในเอิร์ธผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยมาสอบปากคำอีกครั้ง
หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาในภายหลังแล้วก็บอกว่าก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ทีนี้มาดูประวัตินายเอิร์ธกันหน่อยนายเอิร์ธเนี่ยเป็นพนักงานไปรษณีย์ในจังหวัดกาญจนบุรี
เคยตกเป็นข่าวโด่งดังเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากที่ตัวเขากับแม่แล้วก็ทนายความ
ไปพบกับตำรวจกองปราบเพื่อ ขอความเป็นธรรมในเอิร์ธกับแม่เนี่ยอ้างว่าถูกตำรวจชุดสืบสวน
จังหวัดกาญจนบุรียิงจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไปยัดข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ขณะปฏิบัติหน้าที่ ร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในเมืองที่ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
คือเขาบอกว่าเขาโดนแจ้งข้อหาโดยไม่เป็นธรรมนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริง
เอาล่ะเดี๋ยวต้องติดตามตัวนายเอิร์ธมาก่อนนะคะแล้วก็มาสอบปากคำว่าเกิดอะไรขึ้นแน่